คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะชาวเน็ตบอกว่า
จัดการความอารมณ์ไม่ถูกเลยว่าจะสงสารตำรวจดี
หรือว่าจะเข้าใจหัวอกชาวบ้านดีนะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ค่ะ
ชาวบ้านเขามีการไลฟ์สดเพราะว่าตำรวจเนี่ยแต่งครึ่งท่อน
เอาขยะซึ่งเป็นตู้ไม้เก่าเนี่ยนะคะ
มาทิ้งในที่สาธารณะ ลักษณะเหมือนชาวบ้านประจานตำรวจนะคะคุณผู้ชมดูคลิปนี้พร้อมกันนะคะ อืม เนี่ยมาจากที่ไหน โนนสูงครับ โนนสูง สพตโนนสูง แล้ว
ให้คุณเอามาทิ้ง คือบอกขยะปิดแล้วผมไม่รู้พอดีคนขับรถเขาบอก โอ้มันไม่ใช่เลย แล้วแล้วเอาตู้อะไรมาทิ้ง ตู้ไม้เก่าครับ ตู้ไม้มีแต่ตู้ไม้แค่สอง แล้วจิตสำนึกของเราอะเราควร
มาทิ้งไหม ใช่แต่เราควรไหม แต่เราทำงานราชการใช่ไหม เราควรรู้ใช่ไหม อันนี้ผมไม่รู้ครับ ครับ
ว่าตรงไหนมันควรทิ้งขยะไม่ควรทิ้งขยะ
เก็บขึ้นเลยนะคะเอาอะไรมาเก็บขึ้นไปเลย
ตำรวจทำเอง ให้เก็บไปคืน
นี่แหละค่ะกลายเป็นว่าประชาชนไปสั่งสอนตำรวจ
ไปสอนมวยตำรวจตำรวจทำซะเองนะ เออ ค่ะ

ที่สาธารณะเอาขยะซึ่งเป็นตู้ไม้เก่ามาทิ้งได้ยังไง

คือลักษณะประชาชนคนไลฟ์สดเนี่ยสำนึกรักบ้านเกิดนั่นแหละค่ะนะฮะ
ตำรวจเองก็พยายามที่จะชี้แจงว่าบอก
ขยะมันปิดผมไม่รู้นู่นนี่นั่นนะฮะ
ชาวเน็ตเนี่ยแบ่งความรู้สึกเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งก็บอกว่าสงสารตำรวจเขาอาจจะไม่รู้จริง
อีกส่วนหนึ่งก็เข้าใจคนที่ไลฟ์สดซึ่งเป็นชาวบ้าน
ก็ไม่อยากให้ใครมาทำให้สถานที่ซึ่งเป็นที่สาธารณะ

ใช่นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปไลฟ์สดของชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ
หลังจากที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเจอ
ตำรวจแต่งกายครึ่งท่อนค่ะ
มาพร้อมกับชายวัยกลางคนขับรถกระบะตราโล่มาจอดข้างทาง
ก่อนที่จะนำขยะซึ่งเป็นตู้ไม้เก่าเนี่ยนะคะ
โยนทิ้งบริเวณที่สาธารณะในตำบลใหม่อำเภอโนนสูง
จังหวัดนครราชศรีมาโคราช

ใจหนึ่งเอาจริงนะลึกแล้วก็แอบสงสารคุณตำรวจอยู่หน่อย
เพราะถูกชาวบ้านไลฟ์สดคือลักษณะตำหนิแล้วก็วิจารณ์ด้วยค่ะ

ทางตำรวจก็ไม่เถียงยอมรับว่าไปทิ้งเพราะความไม่รู้
ก่อนที่ตำรวจจะขนตู้ไม้เก่าอันนี้
ลับขึ้นรถแล้วก็เอาไปทิ้งที่บ่อขยะนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะคะ
คุณเองทุกท่านเองคุณผู้ชมเอง

พยายามที่จะดูศึกษาว่าตรงไหนคือที่สามารถทิ้งได้
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอาจจะเกิดปัญหาแบบนี้นะ

ว่าจุดนี้สามารถเอามาลงได้ไหม อ่าไม่งั้นเดี๋ยว่ เจอภาพแบบคลิปนี้ ใช